แต่ว่าตอนนี้เราไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮากันหน่อย
อยู่ที่จังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านพากันแตกตื่นตกใจ
เพราะขุดพบต้นไสทองยักษ์อายุกว่าสี่ร้อยปี
ขุดพบขณะที่กำลังขุดนี่นะคุณผู้ชมมันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น

ตาดูดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
นี่ค่ะ ต้นไทรยักษ์อายุกว่า สี่ร้อย ปีที่บ้านชาติ
ตำบลนาโกอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน
มาขนาดนี้เนี่ยนะต้องใช้รถเครนยักษ์กว่าหลายคันเลยค่ะ
เคลื่อนย้ายเอาไปไว้ที่สำนักสงภูถ้ำพระบ้านชาติ
แล้วก็ใช้เวลาในการขนย้ายถึงยี่สิบสองวันถึงจะขนได้สำเร็จเสร็จสิ้น

ระหว่างที่มีการขุดเนี่ยนะคะก็ต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีด้วย
เพราะเขาก็เชื่อว่ามันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นไม้อายุยืน
ต้องมีเทวดาอารักษาอยู่แน่แหละก็เลยนิมนต์พระมาทำพิธีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกนะคะบอกว่าก่อนที่จะทำการขุดต้นใส่
เจ้าของที่ดินพื้นที่นี้เขาฝันค่ะว่าฝันเห็นพญานาคสองตัวเลื้อยออกจากโคนต้นไส
ไปอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนา แล้วก็เห็นฤาษีแก่ๆตนหนึ่ง อ๋อเหรอ
ได้ให้เงินทางสองชิ้นแก่ตนเงินทางก็คือเงินแท่งในสมัยโบราณ
ให้กับเจ้าของคนที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยฝันแบบนี้อ้าวเป็นเรื่องประหลาดสิคุณ
ก็ทีนี้มันก็เหมือนกับประจวบเหมาะกับที่ชาวบ้านที่เขาไปร่วมขุดต้นไทรทองยักษ์เนี่ย
เขาบอกว่าพบลูกแก้วสองลูกอยู่ใต้โคนต้นไส
พอได้ยินเรื่องความฝันเข้าไปด้วยก็มาบวกมารวมกันมาคิดกัน
เอาว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความฝันของเจ้าของที่ฝันว่าพบพญานาคไง
ที่คุณนิวนาวพูดออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าพญานาคออกมาจากต้นไสนั่นคือเรื่องของความฝัน
แต่พอเอาเรื่องความฝันแบบนี้มาบวกกับที่เจอคือเจอลูกแก้วสองลูก
มีความเชื่อหนักเข้าไปอีกแล้วครับแบบนี้
ฝันเห็นพญานาคสองตัวเจอลูกแก้วสองลูกอะนะ
ใช่แล้วครับแล้วส่วนของต้นไสนั้นคนเขาก็มอง
เขาบอกว่ามันคล้ายกับคนนอน คล้ายกับรูปคนไปนอนอยู่ตรงนั้น
ก็สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเข้าไปอีก
ยิ่งวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องย้ำนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
เป็นการล่ำลือมาจากชาวบ้านอีกทีนึง ใช่ถูกต้อง
เรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเราบอกกันตลอดเลยแต่ว่าเราก็อยากจะนำเสนอเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้มันมีอะไรแบบนี้ที่ชาวบ้านเขามีความเชื่อ อืม